กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะครอบครัวของตาน็อตจากจังหวัดอุบลราชธานีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะสามารถได้ไปต่อลมหายใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตอบ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตั้งสมาธิดี
ทำสมาธิกันสักสิบนาทีก่อนไหมฮะ ช่วยกัน

นะฮะตาน็อตพร้อมไหมครับ

พร้อมแล้วเชิญตาน็อตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตา สบายนะอย่าเครียดนะ
เดี๋ยวผมจะมีโจทย์คำถามขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยห้าเรื่องด้วยกัน
ในห้าเรื่องเนี่ยตาจะต้องเลือกก่อน
ตาจะตอบเรื่องไหนเอ๊ะเรื่องนี้ฉันตอบได้แน่

และที่เหลือเก็บไว้ให้คนในครอบครัวเรานะครับ

มาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สองอาหารอีสาน
เรื่องที่สามคณิตศาสตร์ปสาม
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ามังกรหยก
เรื่องแรกที่ตาจะตอบคือเรื่อง

เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
สมาชิกเรามีกี่คนครับในบ้าน

นะมีผมมียายโหน่งมีนวลมีกิ่ง

ก็ผมนี่ไงครับ ที่ที่บอกว่าผม

ผมแห่เล่นนะ ไม่อยากให้เครียดนะตา
นวลเนี่ยสนิทกับใครในบ้านมากที่สุด
จะเป็นผมนะครับ สนิทกับผมครับ

ตาผมถามหน่อยตาทราบไหมว่า
นวลเนี่ยเขามีพระห้อยคอด้วยนะ
ไม่ไม่ได้อยู่ครับ ไม่ได้ดูเขาตรงที่คอนะครับ
เอาละสิเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
นวลเนี่ยเคยห้อยเหรียญที่เป็นพระด้วย
แล้วห้อยคออยู่มีรูปภาพขึ้นให้ที่หน้าจอ

ตั้งใจดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เหรียญหรือพระที่นวลห้อยติดตัวอยู่นั้นระบุปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
ตัวเลือกที่สองพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สามพศสองพัน

พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมคิดว่า
ดูจากภาพนะครับมันเก่าๆแล้วน่าจะสร้างมานานแล้วเลยตอบพศที่น้อยกว่าครับ

ถ้าพร้อมแล้วตาน็อตเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ

ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราตอบกันให้หมดสี่ข้อและเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
น็อตยังไม่หมดหน้าที่ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้ากันขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เหลือเรื่องอาหารอีสาน คณิตศาสตร์ปสาม บ้านของเราและมังกรหยก

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้ป้ากันครับ
ก็น่าจะรู้ดีครับอยู่ในบ้าน
แล้วป้ากันได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเราไหม
ไม่ได้ใช่แต่เขาเขาเข้าออกมาดูแลครอบครัวของผมอยู่บ่อยๆนะครับ

คิดว่าบ้านหลังนี้นะป้ากันจะต้องรู้นะ
ขอเชิญป้ากันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในบ้านหลังนี้ป้าจริงแล้วป้าเดินรอบบ้านหรือยัง

ผมไม่ได้หมายความว่าป้าต้องเดินรอบทุกวัน
หมายถึงว่า ป้าพอที่จะเห็นรอบบ้านบริเวณบ้านอะไรอย่างนี้นะ

ว่าประตูทางเข้าบ้านอยู่ทางไหน
จำได้เนอะ รู้ บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่กันมากี่ปีแล้วครับ จ้ะ สิบปีแล้วมั้ง จ้ะเป็นสิบปีแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ผมมีภาพให้
จะเห็นว่ามีภาพประตูอยู่บานหนึ่งเป็นประตูห้องอะไรครับ

ประตูบานนี้นะฮะ คุ้นตาไหมครับป้ากัน จ้ะ คุ้นที่มีรูปผา
แล้วก็ไม่ใช่แค่รูปพระนะฮะเห็นบอกว่ามียันด้วยใช่ไหม
เป็นผ้ายันด้วยเนี่ย เป็นผ้ายันหรืออะไร ใช่ไหมฮะ นี่แหละที่เป็นผ้ายันนี่แหละ
ป้าป้าไม่ต้องไปมองที่รอบบริเวณบ้านไหนแล้วนะป้าโฟกัสอยู่ที่ประตูบานนี้เลยนะ
ดูไว้นะนี่แหละเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พระที่อยู่ในยันติดอยู่บนประตูคือพระ
ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อสดหรือพระมงคลเทพมุนีตัวเลือกที่สองหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดตัวเลือกที่สามสมเด็จ
พระพุทธจารย์โต ตัวเลือกที่สี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ประตูบ้านตาน็อตป้า ดูทุกวันแต่ไม่ได้ดูว่าเป็นพระ อะไร

ตัวเลือกที่สี่หลวงปู่มั่น
ตัวเลือกที่สี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ
ขอให้โชคดีนะป้านะ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
แต่ช่วงนี้ป้ากันยังไม่หมดหน้าที่ป้ากันจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องกิ่ง แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกิ่งขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง อาหารอีสาน คณิตศาสตร์ปสามและ มังกรหยก

คณิตศาสตร์ปสาม ทำไมเลือกคณิตศาสตร์

ป้ากันมั่นใจเลยว่าน้องกิ่งน่าจะตอบได้นะคะในข้อนี้นะ
ก็เอาเรื่องที่ใกล้ตัวของคนในครอบครัวมากที่สุด
ขอเชิญน้องกิ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องกิ่ง เรียนอยู่ชั้นไหนลูก ค่ะ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ

ชอบเรียนคณิตศาสตร์ด้วยนะฮะทำไมถึงชอบวิชาคณิตศาสตร์ลูก

นี่แหละแล้วหนูเรียนได้เกรดเท่าไหร่ลูก

ได้เกรดสี่ครับตบมือให้เด็กน้อยหน่อย

แล้วหนูเรียนเรื่องช่างตวงวัดหรือยัง
ได้แล้วนะหนูหนึ่งขีดนี่เดี๋ยวก่อนหนึ่งขีดนี่มีเท่าไหร่นะลูก
กี่กรัม ไม่ใช่ลูก หนึ่งขีดมี สิบกรัมค่ะ หนึ่งร้อยกรัม
เออนะจำไว้นะลูกนะ จำไว้นะ หนึ่งขีดมี หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หนึ่งร้อยกรัม
เพราะฉะนั้น คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถ้าเนื้อวัวห้าขีดราคาห้าสิบบาท เนื้อวัวห้าร้อยกรัม ราคาเท่าไหร่ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบห้าบาทตัวเลือกที่สองห้าสิบบาทตัวเลือกที่สามหนึ่งร้อยบาทตัวเลือกที่สี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
หนูเคยเรียนเรื่องการชั่งตวงมาแล้วค่ะ คำถามไม่ยากเลยค่ะ

ตัวเลือกที่สองค่ะห้าสิบบาท
ตัวเลือกที่สองห้าสิบบาทครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะกิ่งนะ
กิ่งครับกิ่งยังไม่หมดหน้าที่ครับกิ่งจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้ยายโหน่งขึ้นมาตอบครับ

ยายทำอาหารอีสานเป็นค่ะ
ทำอาหารอีสานเป็นและทำอร่อยไหม

เอาเดี๋ยวคุยกับยายโหน่งครับขอเชิญยายโหน่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นหลานชื่นใจอะหอมบ่อยไหมเขาอยู่บ้านเขาหอมยายอย่างนี้บ่อยไหม

ยายเห็นบอกว่ายายทำอาหารอีสานนี่แซ่บมาก

พอได้พอได้ถล่มตัวอีกแล้ว
จ๋าปกติยายทำอะไรให้กับคนในครอบครัวทานบ้างครับ

ปลาก็พอตาหนอดอยู่ก็ตาหนอดหามาก็ลาบพอตาหนอดบ่อยู่ก็ซื้อเขา

บักพริกข้าวคั่วหอม

เห็นบอกว่าอย่างนี้อร่อยขนาดนี้ทำไมไม่เปิดร้านเลยอะ
แล้วถ้ามีทุนเราอยากเปิดไหม

ลาบปลาใช่ไหมฮะลาบหมูล่ะ

เอาเดี๋ยวค่อยคุยกันเพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
คือคุณผู้ชมจ๋าเราได้เป็นเครื่องลาบทั้งหมดเลยนะฮะก็จะมีกระมังสำหรับคลุกนะฮะ
มีโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะอีกตัวหนึ่งสำหรับวางลาบที่เสร็จแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็จะมีหมูหมูสับนะฮะที่ ลวกสุกแล้วนะฮะ
แล้วก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลทรายข้าวคั่วพริกป่นหอมแดง ต้นหอมผักชีนะครับ
แล้วก็สระแหน่แล้วก็มะนาวนะฮะแล้วก็จะมีจานให้สำหรับคุณยายจะได้ลาบได้เลย นะ
เครื่องเครื่องลาบเราครบหมดนะฮะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เราได้ทดสอบกันไปแล้วทดลองกันไปแล้วนะครับ
น่าทานมากหอมมากเชียว อะเราพักกินลาบกันก่อนดีกว่า
กิ่งกิ่งเป็นผู้ช่วยนะลูกนะ พอคุณยายเนี่ยเขาลาบเสร็จแล้วเขาปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะลูก
หมูก็คือทำให้พร้อมเรียบร้อยแล้วยายมีหน้าที่ปรุงอย่างเดียวนะฮะ
ปรุงเสร็จแล้วกิ่งก็เป็นคนตักใส่จานนะลูกตักใส่จานเสร็จแล้วกิ่งนำจานนี้ไปวางที่พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้านะ
พอครบทั้งหมดจำนวนแล้วลูกกิ่งจะต้องวิ่งไปตีละครั้งให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าเราจะมีเวลา จำกัดให้นะครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ ทำลาบให้ได้สี่จานภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ
สมาธิดีนะฮะ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
สละแหน่นิดเดียวลูกไม่ต้องเยอะอย่าเยอะเออ

ตัวเล็กเทดีๆอย่าให้หกมากลูก ค่อยๆวางค่อยๆวางไป

แต่งให้สวยลูกให้เหมือนกับลูกค้ากินได้ด้วยนะลูกเออ
เออวางให้ดีลูก ค่อยค่อยไป

แต่ตอนนี้เวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับว่าสองนาทีครึ่งจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ถ้าเนื้อวัวห้าขีดราคาห้าสิบบาท
เนื้อวัวห้าร้อยกรัมราคาเท่าไหร่
ตัวเลือกที่สองค่ะห้าสิบบาท